คือความจริงทำงานก็เสียสละมากอยู่แล้ว อืม
ไปเจอคนร้ายเนี่ยเข้ามาข้างหลังแล้วใช้คัตเตอร์เนี่ยมาจี้นะฮะ

สะบัดหลุดวิ่งหนีมาขอความช่วยเหลือได้

คนก่อเหตุเนี่ยต้องหวังที่จะอนาจารย์เธอแน่
หรือไม่อาจจะต้องการชิงทรัพย์
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะในที่เกิดเหตุนะครับประมาณตีห้าวันนี้นะครับ
ตอนที่พนักงานกวาดขยะของกรทมที่เป็นผู้หญิงเนี่ยฮะ
วิ่งหนีแล้วนี่ผู้ก่อเหตุนะครับถอดเสื้อเลยนะฮะ
เดินตามไปนู่นนะครับ ที่เกิดเหตุเป็นหน้าร้านซ่อมรถ
ริมถนนเทพารักษ์แขวงท่าแรงเขตบางเขนนะฮะในกรุงเทพใกล้ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ความจริงก็ไม่ได้มืดเท่าไหร่นะตีห้านี่ฮะ ไฟก็ยังเปิดอยู่นี่เห็นไหมฮะ
คนที่ เป็นพนักงานกวาดขยะที่ถูกทำร้ายเนี่ยชื่อคุณสุพัฒนานะฮะอายุสามสิบปีนะครับ
นี่เธอก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยความตกใจบอกเช้ามืดวันนี้ทำหน้าที่กวาดขยะอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ อ
อยู่ผู้ชายคนนึงเดินเข้ามาจับบ่าจากทางด้านหลัง แล้วใช้คัตเตอร์เนี่ยจี้คอแล้วล็อกคอ
แต่ตอนนั้นเธอตกใจแล้วก็ดิ้นหลุดนะฮะแล้วก็วิ่งหนีสุดชีวิต ผู้ก่อเหตุก็วิ่งตามนะครับ
เธอก็หนีเข้าปั๊มน้ำมันเลย แล้วก็มีพลเมืองดีมาช่วยเหลือนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ชื่อนายพาสกรช่อพกาอายุยี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านขายน้ำดื่มแถวนั้นนั่นแหละ
นี่ฮะนี่ร้านยังไม่เปิดเลยนี่ยังมีผ้าใบคลุมอยู่เลยไปจับได้ที่ร้านนะครับ
เจ้าตัวยอมรับว่าก่อเหตุจริงนะฮะแต่เป็นเรื่องเข้าใจผิด
เขาบอกเขาไม่ได้จะไปอนาจารย์ ไม่ได้ไปชิงทรัพย์ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรทั้งสิ้น
แต่เขาคิดว่า พนักงานกวาดขยะสาวคนนี้เนี่ย เข้ามาขโมยของที่ร้านเขา
เขาก็เลยไล่ตามไปจับตัว นี่ฮะ แต่พนักงานสอบสวนสนบางเขนบอกไม่เป็นไร
ไปสอบสวนขยายผลกันที่โรงพักเพิ่มเติมกันแล้วกัน เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดวันนี้นะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ยืนยันว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงนะฮะ
ภรรยาของนายพาสกรบอกว่าตอนที่เกิดเหตุมันมืดมาก
ข้างแถวรถเธอเนี่ยมันมืดมาก
แล้วสามีเข้าใจผิดคิดว่าพนักงานกวาดขยะผู้หญิงคนนี้มาขโมยของ
ก็เลยปรีเข้าไปหาทางด้านหลังนะ
พอเห็นว่าเอ้า นี่เป็นพนักงานกวาดขยะซึ่งรู้จักกันอยู่แล้วด้วย
เพราะเขาขายน้ำตรงนี้ส่วนพนักงานกวาดขยะผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เธอก็มาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้อยู่ทุกวันอยู่แล้ว
พอสามีเห็นรู้จักกันก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
แล้วยังเนี่ยที่เห็นวิ่งเนี่ย คือวิ่งตามไปเพื่อจะไปขอโทษนะ
หลังเกิดเหตุยังเก็บไม้กวาด
แล้วขี่จักรยานยนต์ตามเอาไปคืนให้กับ พนักงานกวาดขยะหญิงคนนี้เลย
ภรรยาของผู้ก่อเหตุนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยเธอบอกถ้าเกิดจะไปอนาจารจะไปชิงทรัพย์
แต่พอเขาหายไปแล้วก็กลับมาที่ร้านแล้วก็ใส่เสื้อเก็บไม้กวาด
ขี่จักรยานยนต์เพื่อเอาไปคืน นี่เห็นไหมแล้วก็มาขอโทษเนี่ย
ความจริงก็เห็นหน้ากันอยู่ทุกวัน รู้จักแล้วก็สนิทกันนะพี่ชายของเธอเนี่ยหมายถึงเมียของผู้ต้องหาเนี่ย
เธอบอกยังเคยให้หยิบยืมเงินกันเลย นี่ก็มาขอโทษแล้วทำไมไม่คุยกันก่อน
กลายเป็นว่าสามีเธอถูกจับลูกเมียก็เดือดร้อน ยิ่งมาบอกว่ามันมีเรื่องอนาจารย์อะไรพวกนี้
บอกไม่มีอะไม่ใช่อะสามีเธอไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนั้น
ไม่ได้เหรอ คุยกันก่อนไม่ได้เหรอ มันมันขนาดนั้นเลยเหรอพี่ มัน ความรู้สึกพี่ที่พี่บอกแย่อะ ดูไว้นะเว้ยไอ้ความรู้สึกตรงนี้แม่งแย่ไม่แพ้กันหรอก ไม่มีใครไม่กลัวหรอกโลกใบ

อันนี้ในมุมของผู้ก่อเหตุนะครับก็ต้องฟังทางฝั่งของผู้ที่เขา ประสบเหตุด้วยนะฮะ
ถูกเอาคัตเตอร์มาจี้คอล็อกคอเนี่ยวันนี้คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
ได้ติดต่อไปยังพนักงานกวาดขยะหญิงคนนี้นะฮะเธอยืนยันนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดนะฮะ ผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยนะฮะ
บอกไม่ใช่การเข้าใจผิดอย่างแน่นอนแต่ไม่ขอลงรายละเอียด
เดี๋ยวให้ทางหัวหน้างานของเธอเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการจัดการนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของคดีความ ขณะที่ญาติของพนักงานกวาดขยะหญิงคนนี้
ที่เป็นผู้เสียหาย ยืนยันว่า จะไม่ยอมความนะฮะ
เพราะไม่ได้สนิทกันนะไม่ได้สนิทอะไรกันเลย
อย่างที่เขากล่าวอ้าง แล้วมาทำแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมเลย
เช้ามืดนะคนยังน้อยมาล็อกคอด้านหลังเอามีดจี้คอเนี่ย

วันนี้นะครับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เป็นกล้องวงจรปิดจากร้านขายน้ำ ของผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
นี่นะฮะดูตัวแรกก่อนนะครับห้านาฬิกาสองนาทีนะครับ
กล้องวงจรปิดมุมนี้จะได้ยินเสียงพนักงานกวาดขยะนะ
เสียงคนมากวาดขยะอยู่เห็นไหมเห็นเงาเงาเห็นไหมฮะ
ก็คือหญิงผู้เสียหาย เธอเดินกวาดขยะอยู่แถวหน้าร้านของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเธอจะมาประจำจุดตรงนี้ทุกเช้ามืดทุกวัน นะฮะ
แล้วมีกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้กันบันทึกภาพ
ขณะที่ผู้เสียหายขี่จักรยานยนต์มาจอด
เพื่อประจำจุดในการกวาดขยะทำความสะอาดตรงนี้
พื้นที่ถนนทางเท้าตรงนี้ จากนั้นกล้องมุมเดิมนะครับ
ถ้าเวลาในกล้องเนี่ยคือห้านาฬิกาสิบแปดนาที
จะเห็นเงาของพนักงานกวาดขยะอยู่ที่จุดนี้
ก่อนจะเดินจากมุมขวาไปมุมซ้าย
จากนั้นไม่นานเนี่ยนี่ฮะ จะมีเงาของชายคนก่อเหตุ
ที่อยู่ในร้านเนี่ยปรากฏตัวขึ้น
แล้วเขาก็จะเดินผ่านไปมาอยู่หน้ากล้อง
ก่อนจะหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบ
แล้วเดินผ่านไปทางซ้ายของกล้องเห็นไหมฮะนี่ไปแล้วนะครับ
หลังจากชายคนนี้เดินผ่านกล้องตรงนี้ไปสามนาทีเนี่ย
จะมีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่ง

แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินผ่านไปถอดเสื้อเดินผ่านไป

อยู่ดีมีคนมาจับบ่าทางด้านหลังแล้วเอาคัตเตอร์เนี่ยจี้ที่คอ
เธอก็ร้องแล้วสะบัดหลุดแล้วก็วิ่งหนี

นะครับ เป็นกล้องวงจรปิดในพื้นที่เวลาในกล้องวงจรปิดคือ
ห้านาฬิกาเจ็ดนาทีนะฮะ ก็ช่วงตีห้านั่นแหละใช่ไหมเวลาแต่ละกล้องอาจจะไม่
ตรงกันนี่ฮะจะเห็นตรงนี้นะครับ หลังสิ้นเสียงกรีดร้องเนี่ย พนัก
งานกวาดขยะหญิงทิ้งไม้กวาดวิ่งหนีไม่คิดชีวิต แล้วก็มีคนขี่
จักรยานเนี่ยมาหยุดดูว่าเออเกิดอะไรขึ้น ในกล้องจะเห็นชายคนก่อเหตุ
กึ่งเดินกึ่งวิ่ง ตามผู้หญิงพนักงานกวาดขยะไป
คือถ้าฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างว่าเขาเข้าใจผิดคิดว่า
เป็นขโมย ที่มาอยู่แถวร้านเขาเนี่ยมาขโมยของ เขาก็จะเข้าไปอืม
ล็อกตัวจับตัว แล้วพอเขาเห็นว่าเอ้านี่พนักงานกวาดขยะที่มา
กวาดหน้าร้านทุกเช้านี่ เขาก็เลยเนี่ยกึ่งเดินกึ่งวิ่งนี่เรียกเรียก
เนี่ย เพื่อจะตามไปขอโทษ อ่า แต่ตามไม่ทันก็เลยเดินกลับมาที่ ค่ะ

แล้วเห็นไม้กวาดทิ้งอยู่ที่เธอทิ้งไม้กวาดวิ่งหนี ก็เลยใส่
เสื้อขี่จักรยานยนต์หยิบไม้กวาดไปเพื่อจะเอาไปคืน สอนอบังเขน
นะครับ นี่ฮะตอนที่จะเอาไม้กวาดไปคืน สนบางเขนบอกว่านาย
พาสกรเนี่ยให้การว่าก่อนเกิดเหตุเห็นเงาดำอยู่หน้าร้านคิด
ว่าเป็นขโมย เลยหยิบคัตเตอร์ เข้าไปล็อกตัว นะโดยจับบาผู้
เสียหาย แล้วผู้เสียหายตกใจสะบัดวิ่งหนีไปพอเห็นหน้าก็
รู้จักว่าเป็นคนรู้จักกัน ก็เลยต้องการจะตามไปขอโทษไม่มี
เจตนาจะชิงทรัพย์หรือทำอนาจารย์อะไรทั้งสิ้น
ขอโทษอธิบายให้ฟังว่าผมเข้าใจผิดทีนี้เขาไม่ฟังแล้วเขาก็วิ่งไปถึงอ่าถึงอ่าก่อนถึงปั๊มเชล ผมก็วิ่งตามไปเขา
แล้วผมบอกว่าอ่าพี่
พี่หยุดก่อนพี่เพิ่งแจ้งความพี่ฟังผมก่อน เขาก็ไม่ฟังนะครับ

ให้แจ้งกลับบ้านกลับไปกลับไปเลยอะผมก็กลับมา
ออกไปหาคือไปเจอเขาอยู่ที่ปั๊มเชลก็เอาไปให้คืนเขา
เอาเป็นว่าสอนอบางเขนเนี่ยแจ้งข้อหากับนายพัศกรไว้ก่อนนะครับ
ก็คือกระทำอนาจารย์นะฮะ ค่ะ
เพราะผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความไว้
ว่าถูกเอามีดคัตเตอร์จี้คอ เพื่อจะทำอนาจารย์เขา
เดี๋ยวจะคุมตัวส่งสารต่อไปนะครับวันพรุ่งนี้นะฮะ
ที่เหลือก็ต้องแก้ข้อหาตามพยานหลักฐานกันไป ค่ะ